วันนี้มีคดีล่วงละเมิดทางเพศเด็กหญิงวัยสี่ขวบเกิดขึ้น
ฟังแล้วก็น่าสังเวทใจนะฮะเพราะว่าผู้ก่อเหตุที่ตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ย
เป็นชายวัยชราอายุถึงแปดสิบสามปีแล้ว

โดยแม่ของเด็กไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ
ตำรวจก็ไปควบคุมตัวนายสนทิเจริญจิตหรือว่านายตะนะฮะอายุแปดสิบสามปี
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดนครศรีธรรมราช
หลังก่อเหตุไปล่อลวงเด็กหญิงวัยสี่ขวบไปข่มขืนกระทำชำราว
จนเด็กอวัยวะเพศแล้วก็ทวันหนักฉีกขาดนะฮะ
แม่ของเด็กเนี่ยมีอาชีพเป็นช่างเสริมสวย
บอกว่าตนอาศัยอยู่ที่บ้านกับลูกสาววัยสี่ขวบ แล้วก็แม่ของตนนะครับ
ก็อยู่กันสามคนนะครับเย็นวันที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ตนออกไปทำงานแล้วก็ปล่อยให้ลูกอยู่กับยายเพียงลำพัง
ต่อมานายสนทิหรือที่เด็กเรียกติดปากว่าโต๊ะตะอายุแปดสิบสามปี
ซึ่งเป็นญาติของสามีใหม่ของตนก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาที่บ้าน
แล้วมารับลูกสาวออกจากบ้านไปบอกว่าจะพาไปเที่ยว
ให้ลูกสาวนั่งซ้อนท้ายไปที่บ้านพักของผู้ต้องหาที่อยู่ในซอยอีกซอยหนึ่ง
แล้วก็พาลูกสาวมาส่งในช่วงค่ำวันเดียวกัน เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แต่ว่ายายเห็นหลานผิดสังเกตคุณเขียนมาสอน
เพราะว่าหลานดูซึมเศร้าเดินก็ผิดปกติ
พอสังเกตดีที่บริเวณหว่างขาของหลานเนี่ยมีเลือดไหลออกมาฮะ
ไปดูแล้วก็พบว่าเลือดไหลออกมาจากอวัยวะเพศก็เลยเค้นถามเด็กนะครับ
เด็กบอกว่าถูกนายสนทิล่วงละเมิดทางเพศนะครับ
ทั้งทางอวัยวะเพศแล้วก็ทวารหนักนะฮะล่วงละเมิดทางเพศไปหนึ่งครั้งด้วยกัน
หลังเกิดเหตุแม่ก็เลยพาลูกสาวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลนะครับ
พบว่าอวัยวะเพศแล้วก็ทวันหนักฉีกขาด
แพทย์ก็ให้พักรักษาตัวอยู่หลายคืนจนหายเป็นปกติ
ส่วนนายสนทิ ปฏิเสธข้อกล่าวหานะครับยืนยันว่าตนไม่ได้ข่มขืนเด็กหญิงคนดังกล่าว
ยอมรับว่ามาขี่รถขี่รถจักรยานยนต์มารับไปที่บ้านของตนจริง
แต่ก็แค่อุ้มนั่งตักเฉย อุ้มเด็กนั่งตักเพื่อให้เด็กเล่นเกม
ล่วงละเมิดทางเพศตามที่ถูกกล่าวหา
แต่ว่าตำรวจก็แจ้งข้อหานะฮะแจ้งข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบสามปี
ข้อหาพรากผู้เยาว์เพื่อการอนาจารย์แล้วก็ข้อหาพาผู้อื่นอายุไม่เกินสิบสามปีไปเพื่ออนาจารย์
ก็ควบคุมตัวไว้ดำเนินคดีตามกฎหมาย
นี่ถ้าเป็นคนผิดทำเรื่องนี้ขึ้นจริงนะ นี่โอ้โห ค่ะ